เย็นสบายค่ะอุณหภูมิประมาณยี่สิบแปดองศาเซลเซียส
แต่ทีนี้นะคะจะเห็นว่าความหนาวมันไปแล้วค่ะ
นู่นเส้นพันสิบสี่ไปถึงประเทศลาวแล้วเรียบร้อย
ส่วนเส้นความชื้นพาดผ่านภาคตะวันออกเฉียงเหนือ

กลุ่มฝนหรือว่าหย่อมความกดอากาศต่ำตรงนี้
เจอที่ประเทศเมียนมาเขาเข้ามาประชิดประเทศไทยนะคะ
ฝั่งตะวันตกกาญจนบุรีตากยาวไปจนถึงจังหวัดเชียงราย

เดี๋ยวจะเกิดฝนปลายฤดูหนาวขึ้นมาได้
แต่ถ้าเขาจะเกิดฝนเมื่อไหร่เราจะรีบแจ้งนะคะ
ส่วนเรื่องของสภาพอากาศโอ้โหตอนเช้าก็อากาศดีอยู่หรอก
แต่พอกลางวันโอ้โห กลายเป็นสีแดงกลายเป็นสีส้ม
อุณหภูมิเท่าวัดเนี่ยประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส
แต่ความร้อนที่มันเกิดขึ้นความรู้สึกที่เราจะสัมผัสได้
อาจจะทะลุ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสได้เลยโอ้ย
ฤดูหนาวอะไรเนี่ยมันร้อนขนาดนี้

เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วภาคใต้กังวลเรื่องของฝน

เนื่องจากลมมรสุมประจำฤดูอ่อนกำลังลงด้วยนะคะ
ทำให้ฝนเนี่ยแทบจะไม่เกิดขึ้นเลย
แต่จะมีบ้างประปรายนะคะในบริเวณริมฝั่ง
ก็คือฝั่งทะเลอ่าวไทยนั่นเอง
ทีนี้พอฝนน้อยคลื่นก็น้อยตามไปด้วยนะคะ
สูงไม่เกินหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรค่ะ
ในขณะที่เรายังอยู่ในฤดูหนาวแบบนี้
ฤดูหนาวระวังฟืนไฟ